ทีนี้ไปดูที่จังหวัดขอนแก่นหน่อยคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งเกิดอาการคือ

แล้วถือมีดดาบยาวไปไล่ฟันตามห้องต่าง

แต่ปรากฏว่าเจ้าของหอพักเป็นตำรวจค่ะ

แล้วชายคนนั้นจะเอามีดดาบไปฟันเจ้าของหอพักนะ
เจ้าของหอยิงสวนดับคาที่เลยค่ะ
โอ้โฮ
มา ไปไป มา
สิ่ง
อยู่นี่เลย เรียกได้ไงอยู่ไหน ไอ้ไทยผมยาวข้าวผม เรียก เรียก มึงอยู่แถวนี้ไอ้ไทย รองเท้ามึงเนี่ยอยู่แถวนี้
เปิด

ได้ยินไหมคะ หนึ่งนัด หนึ่งนัดดับคลั่งเลย นี่ค่ะ ระทึก
เสียงปืนที่ได้ยินเนี่ยมาจากจ่าสิบตรีพัชรพันธ์นะคะ
เป็นเจ้าของหอพักเนี่ยยิงใส่ชายคลั่งคนนี้ชื่อว่าวีรชนค่ะ
บุกเข้าไปเนี่ยบุกเข้าไปแล้วหลังจากนั้นนะคะจ่าแกยิงสวนขึ้นมากลางอกเลย
พอยิงเสร็จปุ๊บจ่าเจ้าของหอพักเนี่ยก็ลากนายวีรชนเนี่ยนะคะออกมาที่บันได
ตอนนั้นจ่าเข้าใจว่านายวีรชนน่าจะยังไม่ตายเพราะว่าได้ยินเสียงคลาง แบบนี้ค่ะ
แต่แล้วนายวิรชนคนก่อเหตุก็นอนแน่นิ่งไม่ไหวติงเลยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งอะตีหนึ่งครึ่งมาเอะอะโวยวายคลั่งแบบนี้ค่ะ
ตีหนึ่งครึ่งของคืน ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
หอพักแม่สำลีตะบนท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ทีนี้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
สรุปภาพรวมรายละเอียดทั้งหมดแบบนี้นะคะ
ชายคนก่อเหตุก็คือชายคลั่งอะ
ชื่อว่าวีรชนนำสกุลบุตุธรรมอายุสี่สิบปีอืม
ถือลักษณะเป็นท่อนเหล็กหรือว่ามีดดับยาว
ยาวสักประมาณหนึ่งเมตร

ทุบประตูห้องพักหอพักตามจุดต่าง
ก่อนที่จะหันมาเห็นจ่าพัชรพันธ์บุญนามอายุสามสิบหกปี

แล้วก็เป็นเจ้าของหอพักตรงนี้ด้วยนะคะ
ท่านเปิดประตูออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น

เป็นเจ้าของหอพักด้วยแล้วเสียงดังแบบนี้ด้วยนะคะ
นายวิรชนคนก่อเหตุพอเห็นจ่าออกมาจากห้องพัก

คือนายวีรชนไม่รู้หรอกว่าเจ้าของหอพักเนี่ยเขาเป็นตำรวจ
ก็เดินดุมเข้ามาแล้วก็พร้อมกับไอ้เหล็กยาวเนี่ย
เดินมาลักษณะคือจะมาทำร้ายร่างกายจ่านะคะ
แต่พอขึ้นไปถึงประตูห้องจ่า

แค่นัดเดียวเท่านั้นนะคะนายวีรชนล้มทั้งยืนเลยนะคะ

ว่าเหตุการณ์นี้ถ้าคุณผู้ชมเป็นจ่าตำรวจท่านนี้

แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสมควรไหม
สมควรแก่เหตุหรือเกินกว่าเหตุยังไงนะครับ
คุยกับเรามาหน่อยเดี๋ยวท้ายข่าวพวกเราจะดูความเห็นของท่าน

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปเจอคนที่อยู่ในหอพักตรงนี้แหละค่ะ
ชี้ให้ดูนี่สภาพของประตูห้องที่ถูกนายวิรชนเนี่ยทุบจนพังเลยนะคะ
ใช้ท่อนเหล็กยาวหนึ่งเมตรทุบจนพังเลยค่ะ
ก่อนหน้าที่จะอารวาสหอพักแห่งนี้นี่นะคะ
อยู่ใกล้หอพักนี้มาก่อน

โดยไปทุบทำลายกระจกป้อมยามของรีสอร์ท

แถมยังไปทำร้ายยามของรีสอร์ทอีกด้วย

เนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็เดินเข้ามาที่หอพักแม่สำลีตรงนี้
แล้วมาโดนจ่าเนี่ยซัดกลับจนเสียชีวิตในที่สุดนะคะ
ส่วนสาเหตุที่นายวีรชนเข้าไปอารวาสในหอพักนั้นตอนนี้
ไม่มีใครรู้เหมือนกันว่าเข้าไปทำแบบนั้นเนี่ยเพราะอะไรนะคะ
แต่คุณผู้ชมขณะเกิดเหตุเนี่ยทุกคนต่างตกใจนะคะ
เพราะช่วงเวลาเกิดเหตุแน่นอนตีหนึ่งกว่า

แต่ด้วยความเสียงดังของนายวีรชนเนี่ย
แล้วก็มีการลากมีดดาบท่อนเหล็กไปทุบข้าวทุบของ
ประตูหน้าต่างของชาวบ้านเขาก็เลยตื่นมา
พอตื่นมาปุ๊บมาแอบส่องดูผ่านกระจกห้องตัวเอง
ไม่มีใครกล้าออกมาจนกระทั่งจ่าพัชรพันธ์เนี่ย
คือเป็นเจ้าของหอพักออกมาจัดการ
ทุกคนก็เลยพอนายวิรชนล้มลงแล้ว

รู้สึกโล่งใจเลยที่จ่าพัชรพันธ์

เพราะถ้าเกิดว่าไม่ยิงคนอื่นที่อยู่ในหอพัก

คนที่อยู่ในหอพักนั้นบอกแบบนั้นนะคะ
ส่วนพ่อนายวีรชนคนก่อเหตุ
เดินทางไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสพท่าพระ
กลับรู้สึกว่าอันนี้มุมของพ่อของคนเสียชีวิตนะคะ
รู้สึกว่าจ๋าทำเกินกว่าเหตุ

พ่อบอกว่าลูกไม่ได้เสพยา
มีดื่มเหล้าบ้างแต่ไม่เคยทะเลาะกับใคร
การที่จ่ามายิงใส่ขนาดนี้มันเกินไป
อยากเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกชายของคุณพ่อด้วย

เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายวิรชน
ฐานความผิดคือบุกรุกในเวลากลางคืน
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากับจ่าพัชรพันธ์คือ

แล้วก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่าข้อกล่าวหาที่แจ้งกับคนตายก็ถือว่าต้องยุติไปนะคะ
เพราะว่านายวิรชนเขาเสียชีวิตไปแล้วนะ

ว่ายังไงฮะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็เห็นว่าอาจจะต้องระงับเหตุ
เพราะว่าอาจจะเกิดความเสียหายอันตรายแก่ผู้อื่นได้
ใช่ แต่อันนี้มันน่าจะมองยาวไปถึงส่วนตัวผมนะ ค่ะ
คำวินิจฉัยของศาล จะต้องไป ดู อ่า ใช่
เพราะว่ารักษณะการยิงเนี่ยเป็นการยิงเข้าอก

ผมผมจะรอดูข่าวนี้นะฮะ
ว่าสารท่านจะวินิจฉัยอย่างไร
น่าสนใจ อ่าแต่อันนี้ แต่นัดเดียวไง แต่เข้าอก
แต่เข้าอก เข้าถึงบ้านเขาเลยนะมีอาวุธนะเออคดีนี้น่าสนใจ
สนใจน่าจะถอดบทเรียนถอดบทเรียนได้